ขอให้รวยขอให้รวย

เห็นบอกว่าวันนี้จะพาไปร้านลับ

ลับที่บอกมันลับเพราะว่าเราต้องเข้ามาในวัดก่อน

มีพวกปลาคังมีกบมีอะไรที่แบบรสจัดจ้าน

เหมือนไอ้หนุ่มหมัดเมาอะเหมือนไอ้หนุ่มหมัดเมาอะ

ต้องเมาไปผัดไปยังไงให้ขายดีขนาดนี้

ครัวจาแดงอร่อยไม่ได้โม้
ร้านอาหารป่าอาหารไทยรสจัดจ้าน

เปิดมานานกว่าสามสิบปีแล้วล่ะครับ
ที่นี่เนี่ยมีหลากหลายเมนูอร่อยแบบว่าเด็กกินได้
ผู้ใหญ่กินดีอย่างเช่นไข่ตุ๋นหม้อไฟ
ขวัญใจเด็กหรือจะเป็นเมนูจัดจ้าน
อย่างปลาคังผัดชาแกงป่าป้ากลาย

เอามาทอดกระเทียมเขาก็มีนะ
โดยเจ้าของร้านก็คือจาแดงคนนี้นี่แหละครับ
เอาเป็นว่าให้เฮียป้องและน้องใบตอง
ไปทำความรู้จักกับเขากันเลยครับ
ลูกค้าที่มากินยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อย

อจ่าเขาบอกจ่าต้องเมาไปด้วยผัด

กว่าจะมาถึงนี่แอบแอบเป็นร้านลับเหมือนกัน

แล้วทำไมถึงแบบคนเยอะขนาดนี้

เข้ามางานบวชงานศพงานแต่งอะไรเนี่ย

กลับไปบอกต่อเพื่อนๆวันนั้นมางานศพมา

แปลว่าปากต่อปากบอกไป ใช่ครับ
ไหนเมนูเมนู เออเม
นูผมก็จะมีกบมีนกมีปลาไหลมีหมูป่า

เมื่อกี้ได้ยินแว๊บมาจากบอกว่าปลาคังผัดชา
ได้ยินมาเหมือนกันว่าเป็นเมนูที่แบบโด่งดังมากเวอร์

บุกเข้าไปดูในครัวดีกว่าว่าเมนูปลาคังผัดชา
มันจะชา มันจะร้อน มันจะแซ่บขนาดไหน

แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดสูตรลับเมนูเด็ดปลาคังผัดชา
ตอนนี้เราก็ขอพาไปที่จังหวัดสมุทรสงคราม
เพื่อไปตามหาผู้เชี่ยวชาญเรื่องหอย
แต่ไม่ใช่หอยธรรมดานะครับ
เพราะมันเป็นหอยไฟลุกแบบนี้
กับเมนูหอยผัดพริกเผา

ซึ่งจะมีหอยอะไรบ้างนั้นให้น้องเบสเจ้าของร้าน
ลองยกตัวอย่างให้ดูหน่อยครับ

มีหลากหลายหอยเลยนะครับ
แล้วหอยอะไรขายดีที่สุดล่ะครับเนี่ย

เพราะว่าผมเริ่มผัดตั้งแต่หอยลายเริ่มแรกเลย
คนก็จะติดกินหอยลายซะมากกว่าครับ
แบบนี้ต้องใช้หอยลายวันละเท่าไหร่กันล่ะครับ ยี่สิบ

แล้วไปรับหอยมาจากที่ไหนกันล่ะครับเนี่ย
ก็จากตามชาวบ้านที่ออกทะเลเลยครับผม
เรียกว่าส่งตรงจากทะเลกันเลยทีเดียว
แล้ววิธีการดูหอยสดเนี่ยมันต้องดูยังไงล่ะครับ
ถ้าหอยสดตัวเขาจะไม่อ้า ตัวเขาจะเป็นทรง
ถ้าตัวที่ตายแล้วก็คือเขาจะอ้าปากหรือว่าตัวจะเหี่ยว

ใครอยากได้หอยสดก็ลองใช้วิธีของน้องเบสดูนะครับ
ว่าแต่ดูไปดูมาก็ต้องสะดุดตากับน้องหอยหน้าตาแปลกแบบนี้
เขาเรียกว่าหอยอะไรล่ะครับ
เขาเรียกหอยปากเป็ดครับผม ถ้าคนใต้เขาจะเรียกเป็นหอยลากครับ
แล้วเวลากินมันจะรู้สึกยังไงครับ
ตัวเนื้อของเขาที่เขาสดแล้วเขามีความหวานอยู่แล้ว
พอได้ผัดกับน้ำพริกเผาเนี่ยครับมันจะเกิดความมันแล้วหางของเขาเนี่ยก็จะกรุบกรอบครับ

ว่าแต่เคล็ดลับความอร่อยของหอยผัดพริกเผาอยู่ที่อะไรล่ะครับ
น่าจะเป็นการตำพริกใหม่ๆหอยสดๆ
พร้อมกับการที่ผมผัดใหม่ๆบวกกับไฟที่มันลุก
งั้นให้น้องเบสผัดหอยให้ดูหน่อยดีกว่าครับว่าต้องทำยังไงบ้าง
ใส่น้ำมันครับ

คั่วไฟครับให้ ไฟมันเผาพริกให้หอมครับ

แล้วก็ปิดฝาอบหอยให้สุกครับ
เสร็จแล้วครับ
ว่าแต่ทำไมต้องผัดให้ไฟลุกแบบนี้ด้วยล่ะครับ
การคั่วไฟ โดยใช้ไฟแรงนะครับ
มันทำให้เกิดความหอม มีกลิ่นไหม้นิด

เคยโดนไฟไหม้บ้างหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย

ก็เรียกว่าแอบเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ

นอกจากการที่ว่าผมเวลากินข้าวกับแม่กับครอบครัวที่บ้านเนี่ย

พอผมได้กินได้ลองทานของแม่แล้วเนี่ย

ผมก็เลย ภาพนั้นคือจำมาครับว่า

เรียกว่าสูตรแม่พารวย
แต่เห็นหน้าตาน่าอร่อยแบบนี้เนี่ย

เริ่มต้นราคาโลละร้อยห้าสิบครับผม

ครึ่งกิโลผัดอยู่ แปดสิบ บาทครับ
ราคาเบาแถมอร่อย
แบบนี้มีลูกค้ามารอซื้อเยอะที่สุด

เปิดร้านมานานหรือยังล่ะครับ
ราวๆเข้าสี่เดือนครับ

ทำให้ชีวิตของน้องเบสดีขึ้นยังไงบ้างล่ะครับ

แต่ก่อนผม เกเลติดเกเรอะไรอย่างนี้ครับ

พอมาเริ่มจริงจังทำอาชีพนี้

แม่ภูมิใจครอบครัวภูมิใจ

งั้นให้น้องเบสช่วยฝากข้อคิดไว้หน่อยดีกว่าครับ

และสิ่งสำคัญคือครอบครัวครับ
แล้วใครที่อยากลองลิ้มชิมรส
หอยผัดพริกเผาไฟลุกแบบนี้
จะมาหาได้ยังไงบ้างล่ะครับ
ผมจะเปิดช่วงเที่ยงครับ
จะอยู่ปากทางเข้าศาลกรมหลวงชุมพรครับ

จะไปอยู่ในลานจอดรถของศาล

ดอนไหหลอดครับ จังหวัดสมุทรสงครามครับ

เคล็ดลับการทำปลาคังผัดชา

อดใจรอสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ

จุดถ่านร้อนๆให้แดงๆให้เขากิน

เขาจะเอาไปให้ที่วัดแล้ว

เป็นร้อยนะเป็นร้อยนะ
จะบอกว่าร้านขายดีมาก หกสิบ ปี
แต่เมนูมีแค่สามเมนู
มันก็เงยหน้ามามันก็เห็นมันร้องไห้

ในบ้านเราก็เห็นผู้หญิงยืนอยู่หน้าบ้าน
เศรษฐีป้ายแด ง เศรษฐี ป้ายแด ง

วันนี้เราอยู่กันที่ครัวจ่าแดง

ต่อไปพิธีกรของเราทั้งสอง
ขอเปิดสูตรลับปลาคังผัดชา

เฮียป้องและน้องใบตองไปกันเลยครับ

ใบมะกรูดมะเขือมะเขือพวง
พริกไทยอ่อนกระชาย กระชาย

น้ำมันหอย น้ำตาล ผงนัว น้ำมันหอยผงปรุงรส น้ำตาลและผงชูรส
ของของร้านจ่าแดงคือเริ่มทำปุ๊บต้องจามทุกโต๊ะ

น้ำมัน
นะครับ น้ำมัน น้ำมันพืชใส่เลย

ครับใส่เข้าไป แมนแมนอย่างเราอะ

แล้วปลาลงเลยเหรอ อ้าวแพ้แล้ว

คนตัดไม่จางเห็นไหม

น้ำซุปตาม แค่นี้ก็อร่อยแล้ว

ช้า แล้วก็ ค่ะ พริกไทยอ่อน

อุ้ย แป๊บเดียวเอง อะ เริ่ม ดูสวยเลย
ให้ ปลามัน เริ่มสุก ต้องรอแบบ ให้มะเขือมัน

พอเริ่มสุกปุ๊บเราเติมกระชายลงเลย
น้ำมันหอยผงปรุงรสนะคะน้ำตาลผงชูรส
นิดหน่อยครับ ครับผม จ้า อุ้ย น่ากินอะ

ขมิ้นขาว ขมิ้นขาวลงไป
ขั้นตอนสุดท้ายครับโหระพาครับ โหระพา

ใบมะกรูดนะครับ โรยไป
อืม สุดท้ายแล้วนะคะอู้ ดู โอ้จาแดงแล้วเมื่อกี้เห็นน้ำนองๆมันก็กลืนกันหมดแล้ว
มันแห้งไปเลยอะ ปลามันดูดเข้าไปแล้วครับ แปลว่าปลาก็ต้องฉ่ำด้วยความแบบความอร่อย ใช่ครับ
โอ้โหรสชาติมันจะเข้าไปในเนื้อปลาหมดครับ
รคือ แม่อู๊ด แม่อู๊ด อุ๊ยทำไมต้องปากสั่นนะพูดถึงแม่โอ๊ตปากสั่น เกรงใจ เกรง ใจ ให้เกียรตินิดนึงก็คือแม่อู๊ดนะคะเป็นภรรยาของจ่าแดงเดี๋ยวแม่อู๊ดเนี่ยจะมา
ทำแกงป่าปลากายแม่จะใส่พริกไทยกระชายอันนี้ไม่ให้มันกระเด็นสุด
ปากกาจะซื้อขูดมาเลยเพราะเราไม่มีเวลามาขูดพอเราจะทำเราก็ตำอีกทีนึง
ไปเราก็จะปั้นใส่เลยในน้ำเดือดแล้วนะคะ
แล้วก็เอาพริกแกงใส่ตีให้แบบละลายแล้ว
เนื้อปลากายใส่ได้เลยค่ะ ปั้นปลากายชิ้นพอดีคำเลยนะคะ
พอปั้นเนื้อปลากายเสร็จแล้วใส่กระชายได้เลยค่ะ
แล้วก็ลูกพริกไทยอ่อนค่ะ อันนี้มะเขือพวง ถั่วฝักยาว
อันนี้มะเขือยอดมะพร้าวอ่อนต่อไปเราจะปรุงรส
อันนี้ชูรสนะคะ อันนี้น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
แล้วก็ใส่ใบกะเพรานี่นะคะน้ำปลาร้านี่แหละ

และนี่ก็คือแกงป่าปลากรายหอมร้อนแบบนี้
เรียกว่าเห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลยล่ะครับเนี่ย
และตอนนี้ก็ได้เวลาที่เฮียป้องและน้องใบตอง

ไปดูซิว่าจะเด็ดขนาดไหน

ปลาคังผัดฉ่า signature ของร้าน
และนี่ครับทีมแม่อู๊ดที่ทำเมื่อกี้

อันนี้คือยำกุ้งขมิ้นขาว อันนี้คือหมูทอดยอดย่า ครับผม ไข่ตุ๋นหม้อไฟนะฮะ
ราคาดีจังเลยชิมแล้วนะพี่ป้องอะผัดชาปลาคังนะคะครับ
นี่ปลาหรือเนื้อเนี่ย คือเนื้อ แน่นมากแล้ว เนื้อมันแน่น มาก เนื้อแบบไม่คาวด้วยอะ
แน่นไปด้วยความจัดจ้านของเครื่องเทศ พริก จริงๆมันแบบเหมือนจะต้องตักเครื่องเทศเข้าไปกินด้วยนะ
คือมันไม่ได้เผ็ดออกมาเลยหลังจากกินอะ มันจะเผ็ดอยู่ในปากแบบร้อนๆเผ็ด
คือจริงกินกับข้าวธรรมดาก็อร่อยแล้วนะยิ่งโอเคที่จ๋าบอกสายดื่มยิ่งยิ่งชอบ
อะต่อกันด้วยนี่นะฮะแกงป่าปลากรายนะ
จ้มจนเจ้มจนสุด ๆเอาจริงมันต้องเผ็ดร้อนอย่างนี้ อันนี้ถูกต้องเลยอะ
เพราะมันเป็นเครื่องแกงที่ปั่นที่พี่ป้องบอกเลยอะ เนื้อปลาเป็นไงเนื้อปลาเป็นไงเนื้อปลา
เด้งเด้งเด้งสู้ลิ้น เด้งสู้ลิ้นพูดคำเดียวว่าคือถึงเครื่อง ปลากรายคือเด้ง
มาได้เวลาไข่ตุ๋นของเด็กค่ะ

อยากถามจ่ามากเลยว่ามีไหมว่ามากินก่อนงานแล้วลืมเข้างานอะแบบยาวอะผมว่ามีนะพี่ว่ามีนะเพลินอะ ไปเข้าแล้วอะไรเงี้ย อร่อยกับทุกเมนูของร้านครัวจ่าแดงเรียกว่าอร่อยไม่ได้โม้สมราคาจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ก็ได้เวลาที่เฮียป้องและน้องใบตองจะเปิดใจพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตของจ่าแดง
เริ่มจากขายตามสั่งรายได้วันละแค่เจ็ดร้อยบาทจนได้รับฉายาพ่อครัวสายเมา
แต่ความเมามันก็มาคู่กับเรื่องราวเพราะว่ามีข่าวว่าจ่าแดงเนี่ยแอบซุกกิ๊กอะไรกันครับเนี่ย
พ่อเขารักครอบครัวรักลูก รักเมียมากแต่ ความเจ้าชู้ของผู้ชายเนี่ยเชื่อเลยว่า ร้อยจะมีสักคนที่ไม่เจ้าชู้ ค่ะ

แต่เราเจ้าชู้เนี่ย เราจีบแม่ค้านะเราได้ของถูกมาขายให้ลูกค้ากินอร่อย อ่า

ว่าเขาทำอะไรผิดเขาโดนขังบริเวณเจ็ดวัน
แต่เขาไม่ได้โดนขังแล้วเขาไปอยู่กับผู้หญิงทุกวันเลยที่แม่จับได้ เฮ้ย
เด็นคือบอกว่าทำงาน
แล้วแล้วน้องสาวผู้หญิงที่พี่พ่อไปติดอะเขาโทรมาบอกแม่เอง
พ่ออยู่กับผู้หญิงคนนี้ แม่ก็เลยไป
ผ่านเรื่องกิ๊กไปเอาเรื่องดื่มต่อดีกว่า
เห็นเขาว่าร้านนี้เนี่ยถ้าไม่เมาเนี่ยทำไม่อร่อยคือไม่พลิ้ว

เมื่อก่อนเยอะจึงถึงขั้นวันละวันละกลมเลยนะ

ที่ดื่มหนักมันไปยาวนานเป็นเป็นสิบปีสิบสิบปี

ยิ่งห้ามยิ่งดื่มอยู่นะเนี่ย
มีบ้างแต่พอเรามีครอบครัวแล้วทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนไป
แม่ดื่มเขาบ้างไหมฮะแม่เป็นเพื่อนเขานิดๆหน่อย
มีบ้าง แหละ แต่เราก็ยังรู้ไง มีบ้าง
เพราะเราก็ต้องแบบเก็บเงินใช่ไหม

ก็คือเก็บเงินสามล้านนี่ก็จากร้านอาหารนี่แหละ

เหล้ากลมขึ้น บุหรี่ซองกว่าครับ

ตอนนั้นแม่ฟังเป็นไงบ้าง แม่

ว่า ลูกชาย ที่พาไปรักษาบอก
ค่ะ ขั้นตอนอะ รักษาสู้กันยังไงถึง ทุกทุกวันได้หายแล้ว

อืม แสดงว่าคุณจะค้นหาตัวเองไม่เจอ แต่ถ้าคุณหาค้นหาตัวเองเจอ อืม
คือดูแลกันในยามทุกข์ยามสุข
นอกจากเรื่องราวของความรักความห่วงใยที่ทำให้คู่นี้จับมือกันสร้างร้านครัวจ่าแดงและส่งต่อให้กับลูกชายได้สำเร็จก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อนั่นก็คือ
สี่หูห้าตาองค์นี้นี่แหละครับ องค์สี่หูห้าตาเป็นสัตว์ในตำนานตามความเชื่อของ
คนภาคเหนือมีลักษณะเหมือนหมีสีดำตัวอ้วนมีหูสอง
หู มีตาห้าดวง รับประทานถ่านไฟร้อนเป็นอาหาร ถ่ายมูลเป็นทองคำ เชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโช

อุดมสมบูรณ์ อ่าหลังจากที่แม่ได้มาเป็นไงคะเรื่องของการค้าขาย
ลูกค้าเยอะค่ะ ลูกค้าแน่นเลยแล้วแม่ต้องบูชาต้องไหว้ทุกวันไหม
ทุกวันค่ะจุดถ่านร้อนๆให้แดงๆให้เขากิน
บอกให้ลูกค้าเข้าร้านเยอะๆให้ช่วยกัน

แต่ว่าอะไรที่ทำให้เราแบบมีโชคมีลาบที่ติดตัวเราอยู่
กุมารที่บ้านเขาบอกว่าเขาจะมาอยู่กับแม่
แต่แม่ก็ไม่เชื่อแม่ฝันแม่อะไรแม่ไม่เชื่อ

ฝันเห็นเด็กแก้ผ้าอะไรอย่างเงี้ยแก้ผ้าด้วย
แม่บอกไม่เอาไม่เอาแล้วเขาก็บอกเขามาอยู่ด้วย
เขาจะช่วยดูแลแม่แล้วก็แม่ก็ป่วย
พ่อก็บอกว่าจะทำยังไงกับลูกดีเพราะลูกคงไม่ไหว
พ่อก็บอกว่าบอกพ่อเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
กลัวกุมารมาอยู่ที่เตียงหนูอะ แล้วก็พ่อก็บอกว่า
เหรออันนี้เหรอพ่อก็ข้ามจะไปไว้วัด

คือเรามีอาการเหมือนเหมือนองค์ลงของ

ไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้ว่าบอก ลงเลยแม่ไม่รู้แต่
เขา ร้องไห้แล้วเขาบอกว่าเขามาอยู่ให้โชคให้ลาภคนอื่น
ก็คือที่ผ่านมาหลังจากที่แม่เลี้ยงกุมาร
กุมารก็มาเข้าฝันแล้วมาให้โชคเหรอคะแม่
ถูกรางวัลที่สามนึกว่าหลอก
ก็ไปตรวจเองจริง ถูก ถูก
ปรากฏว่าถูกรางวัลที่สามจริง

เชิญชวนมาทานร้านอาหารจ่าแดงไม่ได้โม้สักครั้ง
ร้านอยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งตลิ่งชันค่ะ
ก็ข้ามวัดมา วัดอินทราวา
เปิดสิบโมงเช้าถึงสามทุ่ม
แปดเก้า ศูนย์หกเจ็ดสามหก อ่า
เก้าสามครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยขอบคุณแม่อู๊ดแล้วก็ขอบคุณจ่าแดงนะคะ ครับขอบคุณครับ

เราก็ขอออกเดินมาริมถนนกันบ้าง
กับช่วงริมทางสร้างเงิน

จากเมนูเด็ดในย่านท่าดินแดง
สถานที่ที่มีแต่ของอร่อยมาให้ดูกันครับ
และโน่นป่อเปี๊ยะสดเฮียชัยท่าดินแดง
ร้านนี้เนี่ยเขาขายกันมากว่าเจ็ดสิบสองปีแล้วนะครับ
แม่กล่องอย่างนี้สองชิ้นใช่ไหมคะ

บาท สี่สิบบาทเท่านั้นค่ะทุกคน

แตงกวา กุนเชียง หมูตั้งค่ะเอ่อนี่เต้าหู้ค่ะ แตงกวาอันนี้กุนเชียงอันนี้อะแม่
ที่ร้านเนี่ยเอกลักษณ์ก็คือเขาไม่ใช้ผงชูรสเพราะว่าความอร่อยของปอเปี๊ยะสดจริงๆจะอยู่ที่น้ำราด

เป็นร้อยนะเป็นร้อยนะ
ป่อเปี๊ยะสดมากไส้แน่นมาก

พริกดองมันจะมีความเปรี้ยวตัดกับความหวาน
คือมันอร่อยแบบลงตัวมาก
อร่อยสดแถมราคาประหยัดแบบนี้
คุณผู้ชมก็อย่าลืมแวะมาทานกันได้นะครับ
ต่อไปเราเดินเลาะริมทาง
ไปชิมตำนานร้านเด็ดที่ผัดเต้าถ่าน
ด้วยกระทะใบใหญ่แบบนี้
กับร้านสอรัดหน้า ห้าศูนย์เก้า

แค่ผัดเส้นหรือผัดข้าว
คนแน่นมานานกว่าเจ็ดสิบปีแล้ว
จะบอกว่าร้านขายดีมากหกสิบปี
แต่เมนูมีแค่สามเมนู

สังเกตว่ากระทะที่นี่จะแตกต่างจากที่อื่น

ปี มือผัด ยี่สิบ กว่าปี

การใช้เตาถ่านแล้วก็กระทะสูตรพิเศษ

อย่างผัดซีอิ๊วใส่หมูจานนี้นะ

เดี๋ยวไปทำข้าวผัดกันต่อจ้า

ก็จะมีความแบบเป็นข้าวร่วนประมาณนี้นะคะ
นี่น้ำมันหมูเหมือนเดิม

ปรุงรสแค่น้ำตาลและน้ำปลาเท่านั้น
อ่าใส่คณะลงไปแล้ว

ใส่หมู ห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ
เคล็ดลับและเทคนิคการผัดด้วยเตาถ่าน

ไปชิมความอร่อยกันได้เลยครับ

นี่ราดหน้าหมูแบบนี้
ผัดซีอิ๊วหมู ข้าวผัดคะน้าหมู
เดี๋ยวจะเริ่มกินจากลาดหน้าก่อน
หมูนุ่ม คะน้าอ่อน เส้นเหนียว
น้ำรัดหน้าเขาไม่ได้ติดหวานทุกคน

มันเป็นราดหน้าแบบสูตรโบราณที่มันอร่อยพอดีอะ

กลิ่นควันควันแบบนุ่มๆอะ
แล้วคือความอร่อยคือกลิ่นแบบน้ำมันหมูด้วย

อร่อยได้ไงใส่แค่น้ำตาลกับน้ำปลา

มันหอมอะคือพอมันผัดเข้ากับน้ำมันหมู

คณะอ่อนคือมันอธิบายไม่ได้แล้ว

ลับความอร่อยของร้านริมทางสร้างเงิน
ร้านนี้อร่อยตรงที่เทคนิคการใช้ไฟ

วัตถุดิบต่างที่เขาใส่ใจในการคัดสรรมา

แต่ทุกเมนูคุณภาพ
คุณผู้ชมก็อย่าลืมแวะมาทานกันได้
ที่ร้านสอราดหน้า ห้าศูนย์เก้า ท่าดินแดงนะครับ
ได้เห็นเคล็ดลับทำเงินจากร้านริมทางกันไปแล้ว
เราก็ขอเปลี่ยนบรรยากาศไปหาร้านใหญ่
ที่อัดแน่นด้วยอาหารทะเลสด

จนได้รับรางวัลมิชลินถึงสี่ปีซ้อน

เราตามน้องใบตองไปกันเลยครับ

กลองหัวปลาหม้อไฟ และไฮไลท์ของร้านนี้นะคะ ก็คือเมนูต้มยำหัวปลาหม้อไฟกับเมนูปูไข่นึ่งนมสด ที่ทำให้เขาเนี่ยได้รางวัลมิชลินถึง สี่ ปีซ้อน อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้สำเร็จได้ขนาดนี้

ด้านในเลยจ้า มาแล้วครับร้านแม่กลองหัวปลาหม้อไฟ
บนถนนพรานนกพุทธมนตรสายหนึ่งเป็นร้านอาหารไทยซีฟู้ด
กับเมนูเด็ดขึ้นชื่อต้มยำหัวปลาหม้อไฟและปูไข่นึ่งนมสด
น่ากินทีเดียวล่ะครับโดยวัตถุดิบหลักของทางร้าน
ก็ส่งตรงมาจากตลาดแม่กลอง มีทั้งปลาเก๋าปูไข่กุ้งไซยักษ์
และไข่ปลาเรียวเซียวที่มีทีมงานกว่าห้าสิบคน
โต๊ะให้นั่งกว่าหกสิบโต๊ะ และเจ้าของร้านผู้สร้างอาณาจักร
ร้านแม่กรองหัวปลาหม้อไฟก็คือแม่ดำคนนี้นี่แหละครับ
สเด็ดของย่านพุทธมนตรสายหนึ่งนั่นเอง
เอาเป็นว่าเราตามน้องใบตองไปทำความรู้จักกับแม่ดำกันเลยครับ
บุกมาในครัวก่อนเลยแม่สวัสดีค่ะ

แม่ดูเทียบกับมือหนูมือหนูเล็กไปเลยอะดูดิ
งั้นพูดถึงไข่ปลาริวกิวไปเลย

ฟิว นึกว่าองุ่น

แล้วเราจะดูการสดว่าสดยังไง

จริงๆแล้วค่าสดเขาจะอยู่ในนี้
คือมันจะอยู่ในรังไข่แบบนี้ขออนุญาต

คือเนื้อปูก้อนที่ร้านเราจะใช้ประมาณสามตัวโล
เราจะสั่งแกะวันทางใต้มา ค่ะ
มาดูตัวที่มันยังเป็นๆตรงนี้ก่อนนะ

ทั้งหมดนี้คือปูไข่เหรอแม่ปูไข่หมดเลยจ้ะสอง

ตัวโล แล้วก็สี่ตัวโล และ มีทั้งหมด
แม่วันหนึ่งอะสั่งปูมาทั้งหมดเยอะแค่ไหน

มาดูอีกหนึ่งเมนูเด็ดวัตถุดิบเด็ดก็คือปลาเก๋า

กว่า อ่าวันหนึ่งใช้ปลาเก๋าเท่าไหร่คะ
เก๋านี่เราจะใช้ถ้าตัวละเจ็ดสิบโลนะตัวมันใหญ่
คือหัวมันจะดีตังดีว่าเนื้อเขาจะเยอะมาก
เพราะว่าหัวเนี่ยจะต้องเอาไปใช้เป็นวัตถุดิบหลัก

คือต้มยำหัวปลาหม้อไฟ
ไหนดูวัตถุดิบเยอะแยะมากมายขนาดนี้แล้วนะแม่

อยากได้สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำต้มยำหัวปลาหม้อไฟ

บุกครัวกันเลยไปค่ะ แม่ขอบุกเข้าครัวกันเลยทีเดียวกับเมนูต้มยำน้ำข้นหัวปลาหม้อไฟแต่
จะมีอะไรบ้างนั้นติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ มาความรักเหรอเราไม่อยากเสียเหรอทำไม เราดึงลูกมาให้ลำบากนี่วะ ทำไมเราไม่คิดเลิกให้ขาด ทำไมเราคิดผิด มันจะมีห้องอยู่ห้องหนึ่งเป็นห้องไว้ยายาฆ่าแมลงนั่งประมาณ
มาณสักครึ่งชั่วโมงได้ ก็เปิดฝา มันท้อถอยไม่อยากอยู่ ไม่อยากมีชีวิตเลย เศรษฐีป้ายแดง เศรษฐีป้ายแดงเราอยู่กันที่ร้านแม่กลองหัวปลาหม้อไฟ ร้านเด็ดย่านตลิ่งชัน พุทธมณฑลสายหนึ่งต่อ
น้องใบตองขอพาคุณผู้ชม บุกครัว เปิดสูตรลับการทำเมนู ต้มยำน้ำข้นหัวปลาหม้อไฟ จะมีอะไรบ้างนั้นตามน้องใบตองไปกันเลยครับ อะแม่เริ่มเลย อันนี้คือ อันนี้หัว อันนี้เนื้อ อันนี้คือแม่ต้มแยกไว้เหรอคะ คือนี่หัว อันนี้เนื้อ จ้าต้องแยก คุณผู้ชมครับ
และหัวปลาเก๋าที่เห็นถาดนี้เนี่ยก็คือผ่านการต้มเพื่อดับข้าวมาแล้ว
โดยเริ่มจากการนำหัวปลาเก๋าไปล้างทำความสะอาดจากนั้นต้มน้ำให้เดือด
ใส่คาตะไคร้ใบมะกรูดเพื่อให้กลิ่นสมุนไพรไทย
ดับกลิ่นคาวนั่นเองล่ะครับจากนั้นนำหัวปลาเก๋ามาต้มจนเดือด
ใช้เวลาประมาณสิบนาทีแล้วนำหัวปลาเก๋ามาล้างน้ำอีกหนึ่งรอบ
ใช้มีดและแปลงขูดเกล็ดปลาให้หมดแค่นี้เราก็จะได้หัวปลาเก๋าที่สดสะอาดไม่คาว
นี้ที่ร้านเนี่ยเขาเคี่ยวมานานข้ามวันเลยนะคุณผู้ชมโดยสูตรของแม่ดำก็คือ
ใช้โครงไก่มาต้มในน้ำเดือดตามด้วยรากผักชีปรุงรสด้วยเกลือผงปรุงรส
จากนั้นก็ค่อยช้อนเอาฟองออก
ซึ่งแม่ดำก็จะเคี่ยวทิ้งไว้หนึ่งวัน

กับเมนูต่างนั่นเองล่ะครับ

เริ่มจาก ตักน้ำ อ่า

อันนี้แม่เตรียมอะไรอยู่แม่ เตรียมเนื้อปลาจ้า
อ่าใส่เนื้อ ปลากี่ อัน ได้ แล้วก็ เห็ด ฟางอ่า พริก ตำ อันนี้น้ำมะนาว อันนี้น้ำปลาปรุงรสนิดนึง เนื้อปลา คือ มันหัวเนื้อ เห็ด ฟางพริก พริก สวน
อ่า ลาดลงไป ก็คือปรุงต้มยำธรรมดาเลยนะทุกคน
ใส่พริกเผาค่ะ ใส่นมแล้ว
มาค่ะเสร็จแล้วเทลงหม้อไฟแบบนี้เลย ระวังนะ
นี่มีผักชีไทย ผักชี ฝรั่ง เสร็จเรียบร้อยนะคะนี่คือเมนูต้มยำน้ำข้นหัวปลาเนื้อปลา ผักชีไทยกับผักชีฝรั่ง
ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะยังมีอีกหนึ่งเมนูเด็ดเดี๋ยวเราไปทำปูไข่นึ่งนมสดกันต่อเลย
เดี๋ยวแม่เราต้องเลือกไซส์ก่อนใช่ไหม อะ ไซส์
ขอแบบสามตัวโล อะขั้นตอนต่อไปก็คือทำไงคะแม่ วันนี้เราจะออกสามตัวโล จ้า อ่า

อุ้ยดูดูไข่ข้างในทุกคน ไข่แน่นมาก นี่คือไข่ อ่า
ก็คือจะต้องหั่นเอาแปลงขัดทำความสะอาดอีกทีนึงนะคะในขั้นตอนความสะอาด
แล้วก็เอานี่เรียง เพราะ ว่าเราจะต้องราดนมสด จัด เรียงโอ้ยนี่ยังไม่นึ่งเลยยังน่ากินขนาดนี้

ประมาณสิบนาที จ้ะ สิบนาที
เปิดเลย ค่ะ เอานี่ ค่ะ สิบ

จะเป็นแบบนี้ค่ะ

นี่เรียบร้อยแล้วค่ะปูไข่นึ่งนมสดนะคะ

แต่ยังชิมไม่ได้เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งเมนูเด็ด
ก็คือทอดมันปูแบบเนื้อแน่นจุกเลย
เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลย
บ
การที่เราใส่ถั่วพูเราไม่ใช้ถั่วฝักยาว
มันจะทำให้ทอดมันปลาน่ะนุ่ม

น้ำตาลส่วนผสมของทางร้านจ้ะ
เสร็จแล้วเราจะนำที่ส่วนผสมทั้งหมดของทอดมันปู

และนี่ก็คือทอดมันปูฝีมือการทำจากแม่ดำ

เอาเป็นว่าได้เวลาที่น้องใบตอง

ไปดูกันสิว่าจะมีเมนูอะไรกันบ้างครับ
มาแล้วค่ะแต่ว่าอาหารเยอะขนาดนี้
ชิมคนเดียวทานคนเดียวไม่หมดจริงนะคะ
เชิญคุณอามารับประทานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับใบตอง สวัสดีครับ ปูไข่
สำหรับไซส์นี้นะคะสามตัวโลจานนี้นะคะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
อืม สดแบบ สดกว่านี้ต้องลงไปกินในทะเล
ไข่ปูก็จะแบบเหมือนสุกไม่มากเท่าไหร่นะ

มันจะมีความฉ่ำๆมัน นุ่ม นุ่ม หวานหวานนะครับ
คือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่รสจัดมาก พอกินกับปูไข่อะ มันตัดเลี่ยนได้ดี แล้วมันเข้ากันเด็ด
อยากกินต่อแบบคุณอามกันนะ ส่วนอันนี้ก็คือ ต้มยำหัวปลากับเนื้อปลาเก๋าครับ
อยู่ที่ราคา สี่ร้อย บาท โอ้โหชิมเลย
ปลาเก๋าเขาตัวแบบ ตัวหนึ่งใหญ่ มากอะหมู ตัวใหญ่มากคือหนูไม่รู้จะเริ่มกินส่วนไหนเลยแต่หนูชอบกินหัวปลานะ ปลาเก๋า
อร่อยอะต้มยำไม่เผ็ดอะ น้ำ ข้น นะครับกลมกล่อม รสชาติดีมากเป็นแบบว่าน้ำข้นนะคะ อันนี้นะ ทุกคนอืม
นี่ คือแม่บอกว่าหัวปลาที่เนี่ยเนื้อเยอะเพราะว่าปลามันตัวใหญ่คือหัวมันใหญ่
กรุบหอมสมุนไพรนะ ละมุนละมุนอะรสต้มยำแบบนวลๆอะรสจัดจ้านเลยอะ
และทอดมันปู สี่ร้อยยี่สิบบาท เดี๋ยวชิมแบบไม่ใส่น้ำจิ้มเลย
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อย มันแบบปูมันสดอะทุกคน โอ้
มันมีความหวานของเนื้อปูเราเคี้ยวไปเราเจอปูเลยอะ
ใครกินเปล่าๆก็อร่อย นี่อย่าว่ายงวันนี้เอาหมูสับกลับบ้านได้บ้างเนี่ย

จะไปสั่งอาหารให้ที่บ้านใช่ไหม แล้วเดี๋ยวคุณอาอย่าเพิ่งกลับนะ ใช่

อร่อยกับทุกเมนูของร้านแม่กรองหัวปลาหม้อไฟกันไปแล้ว
ต่อไปก็ได้เวลามาเปิดใจพูดคุยกับแม่ดำหญิงแกร่ง
ที่สู้ชีวิตกว่าจะมีอาณาจักรร้านอาหารหัวปลาหม้อไฟที่ใหญ่โต
แล้วอะไรทำให้แม่มีวันนี้ได้ล่ะครับ
แม่ก่อนหน้าที่จะมาเป็นร้านร้านนี้ค่ะแม่เป็นแม่ค้ามาก่อน

ถามว่าตอนนั้นขายผักราย ได้ไม่ดีไม่ได้ไม่พอหรอกเพราะเราก็มีลูกสอง อืม
คน พอผักแล้วก็มันเปลี่ยนเป็นของทะเลรายได้ก็ดีพอพอเลี้ยงรอบครอบครัวได้แล้ว ค่ะ

เริ่มดีขึ้นแต่หลังจากนั้นไม่นาน
สามีบอกว่า เออเธอ มีคนเขาอยากมาฝึกเรียนรู้การค้าขาย อ๋อ

ไม่เห็นเขามาเรียวรู้เราก็ตากหอยโค้งตักใส่ไข
นั่นแหละ อยู่ด้วยกันยืนอยู่ด้วยกันคู่กันตอนนั้นเขาออกจากงานแล้วเดือนสามพันยืนอยู่อะพ่อก็อยู่ตอนนั้น
อ่า เขาเริ่มไปเหมาทาสีบ้าน
แล้วเขาก็จะบอกว่าเอ๊ะเธอเอาเงินมาสี่หมื่นก่อนดิ

เอาไปซื้อสีทาตึกเอ้าเหมาไว้ได้สี่หมื่นห้า

ไม่ได้เสียชื่อเสียงทำงานเสร็จเขาก็จะคืนเรา
คืนไหม อ้าว ไม่คืน
หลังที่สองมาอีก อีกห้าหมื่น
ฮะ อะจับได้ตอนไหนตอนที่มีคนมาบอกว่าเฮ้ย
เห็นแฟนแกน่ะ พาผู้หญิงเข้าร้านทอง อืม

ไปไหมเดี๋ยวจะพาไปตอนนี้ยังอยู่ที่ร้านขายของ เอาแหละไป
วิ่งไปร้านทองอ้าวแม่ไม่ไปแต่แม่ก็รู้แล้วแหละ รู้แล้ว
ว่าว่าเป็นอย่างนั้น สุดท้ายจบยังไงแม่? รู้แล้ว
ที่ว่าเราอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์นะ เราอยากเลิก อืม
ไปต่างจังหวัดดีกว่า เขาห่างกันไป อ่า
ผู้หญิงอาจจะเลิกไปก็ได้ คือแม่ไม่ได้อยากเลิกกับพ่อ
ไปอยู่ต่างจังหวัดเลยบอกหอยร้านขายหอยบอกน้องตัก
เอาไปเถอะ เออยกให้ แล้วก็ไปเช่าสวนที่ดินเขาสิบไร่ ขายไปเลย อะ อืม
ไปยกร่องยกสวนปลูกมะลิไปกู้เงินญาติมาแสนนึง หนึ่งแสน
อันนี้กู้มาทำอะไรคะแม่ ดาวน์รถ มาดาวน์รถ เพื่อให้พ่อออกรถ
รับจ้าง แล้วเกิดอะไรขึ้นอีก เงินไม่มีจะซื้อกับข้าว อืม
เงินไม่มีจะให้ลูกไปโรงเรียน เราก็บอกว่าลูกว่าวันนี้กลับจากโรงเรียน อืม
ก็ไม่ต้องทำอะไรนะพอแม่มาก่อนค่อยเดี๋ยวแม่ไปเอาแม่ไปหากับข้าว
แม่ไปซื้อกับข้าว ป้ามารับจ้างน้องสาวที่เรายกร้านขายหอย อ๋อ
ให้ บอกว่าวันนี้คงไม่มีเงินกินข้าว ค่ะ มาขอรับจ้าง
แล้วพ่อทำอะไรอยู่ตอนนั้นอะ สามี พ่อเขาก็ก็มีคนมาบอกว่า
เขารับผู้หญิงนั่งรถไปตลอด
จับได้สิ จับได้วัน คนนี้แหละ จับ ได้วันที่เราไปรับจ้างคน คนเดิม ไหมแม่ คน เดิม
น้องสาวเอากับข้าวก็เดินมาเอ๊ะเราก็มองว่าเอ๊ะ
ทำไมลูกเราไม่ไม่เข้าบ้าน มันก็เงยหน้ามา
ก็เห็นมันร้องไห้ ลูกลูกร้องไห้เลย ผมว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ขยับหน้าไปในบ้าน ในบ้านเรา ก็เห็นผู้หญิงยืนอยู่หน้าบ้าน อ๋อ
เริ่มเอกใจใช่ไหมแม่เริ่มเอะใจละ ไปได้แล้ว พาพากันออกไปด้วย
แม่บอกพ่ออย่างนี้เหรอ ไปไหนตอนนั้นอะ อ๋อ ไปได้แล้ว จะไปไหนก็ไปเหอะ
พูดอย่างนี้เลยไปได้แล้วออกไปจาก อืม ตอนนั้นอย่าอยู่เลย
เริ่มอารมณ์ขึ้นแล้ว ไปสิ อืมแล้วพ่อไปไหม ไปเลยไปกันสองคน
ไปเลยสองคน พ่อเนี่ยพาผู้หญิงออกไปจากบ้านด้วย ลูกก็เห็น อืม เห็น
โหความรู้สึกแม่ตอนนั้นเป็นยังไง ลูกเห็นด้วยนะ มันแต่ ความรู้สึกว่าตอนนั้นเราแย่
เราไม่น่าไม่น่าทำอะไรให้ลูกเห็น ทำร้ายตัวเอง เออใช่ ใช่ไหม
ทุกข์ เพราะว่าโทษตัวเองเหรอ โทษว่าเราเป็นคนทำ มันจริงๆเราคิดผิด
เราอยู่กรุงเทพดีๆทำไมเราถึงต้องมา เพื่อจะเพื่อความรักเหรอ
ไม่อยากเสียเหรอทำไม เราดึงลูกมาให้ลำบากนี่วะ
ทำไมเราไม่คิดเลิกให้ขาด แล้วเรา ยังขาย หอย อยู่ มัน เออถ้าเรา เลิกมันจะไม่มีเหตุการณ์นี้ใช่ไหม
จะดีกว่านี้เยอะทำไมเราคิดผิด
มีอยู่วันหนึ่งมันจะมีห้องอยู่ห้องหนึ่งเป็นห้องไว้ยา
ยาฆ่าแมลงนั่งประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้
ถ้าเปิดฝา มันท้อถอยไม่อยากอยู่
ไม่อยากมีชีวิตเลย จนลูกน้องเอ๊ะหายไปนาน
ก็มาเห็นก็เราเห็นเราว่าเอ้าทำอะไร
แล้วก็มากระชากขวดจากมือเราไป อันนี้เราก็ไม่เคยเล่าให้น้องเราฟังนะ
เพราะเราฆ่าตัวตาย อะไรที่ทำให้แม่ดึงสติกลับมาได้?
ถ้าเจ๊เจ๊ดำตายนะลูกน้องบอกเฮีย
ลูกสองคนล่ะคิดถึงลูกนะ คนที่เสียใจสุดๆเลย
คือ ลูกเลย นะ อืม พอลูก เราโตแล้วเขาก็จูงมือเราไปออกจากห้องนี้กันไปบอก เออไป อืม
ต่อไปนี้กูไม่คิดฆ่าตัวตายแล้ว
วันหนึ่งมันต้องมีของกูมั่ง

ตัดสินใจก็เลยคุยกับเขาว่า ฉันจะเข้ากรุงเทพแล้วนะ ค่ะ อื
ก็เลยมาอยู่ที่นี่พุทธมนตรสายหนึ่ง

ขายไม่ดีแต่มีลูกค้าพูดคำว่าฝีมือคุณดีนะ แต่ทำไมถึงไม่มีลูกค้า อืม
ไปไหว้พระยังหลวงพระที่ไหน เนี่ยวัดตะล่อมเนี่ย เขาบอกว่าไปไหว้หลวงพ่อหินอ่อนนะ อ่า อ่า
ไปขอแม่ว่ายังไงตอนนั้น เราก็บอกกับหลวงพ่อว่าขอให้ลูกได้ ยอดเป็นหมื่นขึ้นไป
ขอให้ลูกใช้หนี้หมด ลูกจะนำลิเกสอนรามน้ำเพชรมาแก้บน ให้ที่วัด อ่า
คืนหนึ่งวัน ปรากฏว่าภายในหนึ่งปี
คนมันมาจากไหนไม่รู้ มืดฟ้ามัวดิน ร้าน ไม่พอ ว่าง เหรอ ขาย ได้หลักหมื่น เหรอ?
หลังจากนั้นยอดก็ดีเลยภายในหนึ่งปีหนี้สี่แสน
หมด หา ลิเกอีกเจ็ดหมื่น หมดหนี้นะคะ ปลดหนี้ ได้
สรุปคือต้องไปแก้บนหนี้สี่แสนเนี่ยหมดแล้ว
แต่ค่าจ้างลิเก ยังไม่มีเงินเก็บเพราะต้องไปจ้างเก็บ เจ็ดหมื่นคืนเดียวเนี่ยเจ็ดหมื่นแล้วนะแต่ก็อาจสมหวังไป
ภูมิใจไหมแม่ที่แบบจากวันที่มันลำบากมากๆที่พาลูกไปอยู่บ้านนอกอะจนมาถึงวันเนี้ย
ก็ไม่คิดนะว่าจะยืนถึงจุดนี้ได้ สู้ต่อไป อืม

ถนนพรานนก เขตตลิ่งชัน เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง ปิดสามทุ่ม ค่ะ อืม อืม
วันนี้ขอบคุณแม่ดำนะคะขอบคุณมากค่ะอันนี้คือยังเป็นอยู่นะทุกคนดูนะน้องยังดุ๊กดิ๊กอยู่เลย

จะบอกว่าวันนี้หนูแสบตามากเลยตอนหนูคุยกับแม่
คือตอนแรกอะคุยกับแม่ว่าแสบตาแค่ที่คาดผม
แต่จริงที่คาดผมมันธรรมดา
โอ้ยมันเรืองแสง ตาจะบอด